พี่ชอบแล้วพี่ก็ภาวนาหวังว่า
ถ้ามีหนุ่มอายุสิบหกเนี่ย
ส่งมาบอกพี่บอกว่าให้ส่งเลขบัญชีมา
แล้วแบบว่าฉันจะเปย์ให้แบบรัวโอนเงินให้เนี่ย
แฮปปี้นะพี่มดอยากได้แบบนั้น
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้กลายเป็นโพสต์ที่ถูก
บอกว่าพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมากค่ะ

มีหนุ่มทักแชทมา
บอกว่าผมชอบพี่ตั้งแต่ที่พี่มีแฟนแล้ว

แล้วตอนนี้พี่โสดอยู่หรือเปล่า
ผมขอเลขที่บัญชีได้ไหม

วิธีจีบแบบใหม่โดยการเอาเงินมาล่อ

อีกฝ่ายโอนเงินมาจริง
เป็นจำนวนเงินถึงห้าพันบาท

หนุ่มรายนี้ไม่ใช่เสียหรือว่าชายอายุมากนะคะ
แต่เป็นนุ่มวัยเพียงสิบหกปีเท่านั้นเองค่ะ
ทั้งนี้เธอได้โอนเงินคืนฝ่ายชายไปแล้ว
เขาก็คงไม่คิดว่าจะโอนมาจริง

หล่อแต่โอนไวไม่ถูกใจเดี๋ยวโอนเพิ่มนะฮะ

นี่โอนอันนี้อันนี้โอนหนึ่งหมื่นบาทอย่างนี้

พี่ยี่สิบสามน้องสิบหก

อะไรของตัวเองมีใครโอนมาหรือเปล่า

พี่เคยโอนให้เขาหรือเขาโอนมา

นี่พี่ปาล์มเหรอ โอนไปให้ ใช่ เป็นแผนกโอนไว้ถามตีสองตีสามต้องคอยโอนไหม

เพราะว่าถ้าสมมุติมีเองปุ๊บอะ โอนหมด ตะเลิดตะเลิด
เพราะฉะนั้นก็จะต้องคอยควบคุมไง
เขาเลยต้องเฝ้าพี่ไว้เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
แต่มีอีกคนนึงคนนี้เนี่ยที่อยู่ในมือถือตอนนี้ยังไง
เขาเมาส์กันทั้งวงการเรื่องสถาปนิกหนุ่มของคุณแม่อะไรอย่างนี้

มีโอนมีอะไรหรือเปล่าหรือไปบอกอะไรเขาไหม
พี่ปามสายหัวไม่โสด

ไปติดอะไรในตัวคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขายนะเซวา